เขามาเข้ามาขวางรถมอเตอร์ไซค์วินก่อน แล้วเสร็จแล้วมอเตอร์ไซค์วินเขาไปได้ ครับ
ก็มาขวางแท็กซี่ต่อทีนี้ ไม่ให้ไปเลย รถก็ติดยาว ครับอาการตอนนั้นก็เป็นยังไงบ้างครับ
เล่าให้ฟังที เขาจะไม่พูดคุยกับใครเขาจะเพิ่งเขาอยู่คนเดียว ครับ
ถามอะไรเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรบอกไปขวางเขาทำไมเขาก็ไม่ตอบ

I'm

กว่า อ่าเขา ครับผม

ไม่ให้ไปเลย ฮะ อืม

คนกำลังเยอะเลย คนกำลังเยอะ

อาการตอนนั้นก็เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟัง เขา

ก็ไม่ตอบ เขาก็

รถแท็กซี่อยู่อย่างนั้นแหละ ครับ

อาการไม่มีอาวุธอะไรเลย หลังจากนั้นเป็นไงครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ใช่

ยังยาว อยู่ เวลาจับกุมนี่ประมาณ กี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบนาทีได้ ประมาณ

ก็ถือว่าเราเป็นพลเมืองดี
ช่วยเหลือเจ้า ที่ตำรวจ เนาะอ๋อ แล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรบ้าง ช่วยเหลือตำรวจใช่ครับ
ไหมครับ ไม่มีเลยนะ แล้วเรารู้ไหมว่าคน ที่ก่อเหตุ ไม่มีครับ ครับ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็นหน้าไม่ใช่คนละแวกนี้แน่นอน ไม่ใช่คนละแวกนี้
ไม่เห็นไม่เคยเห็นเลย เพิ่งจะเห็นอีกกี่วันละ เนี่ยเพิ่งจะเห็น
ที่วันที่เกิดเหตุนี่นะครับ ใช่ เพิ่งจะเห็นวันที่เกิดเหตุ
แสดงว่าเขามาจากนอกถิ่น วันนั้นเขาแต่งกายยังไงครับ? น่าจะต้องถิ่นด้วย
ก็ใส่เสื้อยืดธรรมดากางเกงขายาว
ช่วงระหว่างก่อเหตุนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับนะ ก็กว่าจะนั่นเขาก็เป็นเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ
เกือบชั่วโมง แต่ตอนตำรวจมาแล้วเขาจับล็อกแป๊บเดียว
ก็คือนำส่งโรงพักเลย ดำเนินคดีไป ใช่ครับผม ได้ครับ